ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักจะเสียหายเดือดร้อน

ผู้หญิงไม่ควรวางใจชายที่ไม่ใช่สามี
ถูกชวนแกมบังคับเข้าสถานที่
ปกปิดไม่ให้ใครรู้
สุขภาพน่าห่วงเรื่องระบบทางเดินหายใจ
แพ้อากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลง

และควรพบแพทย์ถ้ารู้สึกผิดปกติ
การเงินรายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
จะได้รับล่าช้าหรือไม่เต็มจำนวน

แต่จะได้เงินชดเชยค่าเสียหาย
เงินจากการฟ้องร้องเงินค้างในอดีต

แต่จะทำงานหนักในกิจกรรมบางอย่าง
ทำราชการจะมีประชุมสัมมนาเพื่อรับงานใหม่
ถ้าทำธุรกิจจะประชุมหุ้นส่วน
เพื่อขยายงานขยายทุน

กับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์